มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก็อยากจบเลย

ตกลงอะไรยังไงดีของเรื่องราวอาหารเสริมที่ตอนนี้
เพิ่มเติมคือความวุ่นวายแน่นอนนะคะ
ยืนยันแล้วว่าเธอไม่ได้เป็นบอสของผลิตภัณฑ์นี้

ล่าสุดปูก็ออกมาบอกอีก

เพราะว่าอยากจะให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
และขอให้ปัญหาที่เกิดขึ้นช่วยจบในแบบสันติวิธีเถอะ
ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดอะไรอีกแล้ว

เหตุผลที่ปูให้ทนายมาแถลงข่าวในวันนั้น
คือปูก็พูดชี้แจงในเฟซบุ๊คแล้วรอบหนึ่ง
แถลงการของปูว่าปูจะไม่พูดด้วยตนเอง
ปูไม่อยากจะพาดพิงหรือกระทบถึงฝ่ายไหน
ในใจปูก็หวังว่าเราจะหาทางออก
ที่จบโดยสันติวิธีได้
ไต่ตรองแล้วก็พิจารณาหลายอย่าง
แล้วก็รู้สึกว่าใจปูรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
คือก็คือต้องการให้ทุกฝ่ายจบอย่างแฟร์
แล้วก็โดยสันติวิธีก็ได้อ่านแล้วก็ได้ฟังบทสัมภาษณ์ทุกฝ่าย

จากคิดว่าอยากให้หนทางที่ออกมา
ไม่มีผลกระทบที่เสียหายกับทุกฝ่าย
อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันจบไม่สวยอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าตอนนี้คนที่เสียหายมันมีหลายคน
เพราะว่าผู้ร่วมธุรกิจไม่ได้มีแค่บอสบอสเท่านั้น
เพราะว่าหลายคนที่เป็นแบบประชาชน
คนทั่วไปที่มาร่วมลงทุนด้วยเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นแถวเลย
เออนะคะก็ขอให้จบอย่างสันติวิธีขีดเส้นใต้ เลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมใช่ค่ะ